ในกรณีของผู้ป่วยโควิดที่เป็นคนเร่ร่อนคุณผู้ชมค่ะ
ก็เกิดภาพที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกนะคะ
อย่างเมื่อคืนนี้ตำรวจเองก็ได้รับแจ้ง
ว่ามีการพบศพชายคนนึงนะคะนอนอ่อนแรงอยู่ที่ปากซอย
ประชาสงเคราะห์สามสิบเก้าเขตดินแดงในกรุงเทพ
ตำรวจก็ไปในที่เกิดเหตุนะคะ
ก็พบเป็นชายอายุสี่สิบปีค่ะนอนอ่อนแรงไม่สามารถสื่อสารได้นะคะ
หน้ากากอนามัยไม่สวมรองเท้าข้างเนี่ยพบกล่องข้าวและขวดน้ำเปล่า
ตำรวจก็พยายามประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อที่จะให้พามานำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าก็ไม่มีหน่วยงานไหนสามารถมารับได้ในช่วงเวลานั้นนะคะ
จนกระทั่งสามทุ่มคุณผู้ชมมีคนขับรถแท็กซี่นะคะชื่อว่านายก้าวค่ะ
เขาเป็นเจ้าหน้าที่ร่วมกระตันยูด้วยก็อาสารับตัวผู้ชายคนนี้เนี่ยไปนะคะ
ซึ่งตำรวจก็ทำหนังสือส่งตัวเพื่อนำไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะ
ในก้าวขำพักค่ะคนขับรถแท็กซี่นายนี้ก็เล่าให้ฟัง
ว่าตอนนั้นเขากำลังขับรถแท็กซี่จากแยกห้วยขวางจะไปประชาอุทิศ
ก็ได้ยินวิทยุของมูลนิธิร่วมกับตันยูก็ไปถึงจุดเกิดเหตุ
พบว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนเร่ร่อนนะคะอยู่บริเวณนั้น
เพื่อป้องกันการแพร่ของเชื้อโรคนะคะ
ตำรวจขี่รถจักรยานยนต์สายตรวจนำหน้ารถของเขา
เพื่อที่จะลำเลียงผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลตำรวจถึงมือของทีมแพทย์

ก็ให้เหตุผลบอกว่าที่ช่วยเหลือ
เพราะว่าเขาไม่อยากเห็นสภาพคนตายอยู่ริมถนน
อย่างเมื่อวานที่ผ่านมาอีกแล้วนะคะ
พอประสบเหตุก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลทันทีนะคะ
ผู้ป่วยรายนี้ก็ถึงมือแพทย์นะคะโดยแท็กซี่รายนี้ล่ะค่ะ
ก็คือดูแล้วในมันเป็นทางออกสุดท้ายแล้วว่า
รถนะตอนนี้มีมอไซค์สิบกว่าคัน
แท็กซี่ที่เป็นอาสากู้ภัยผมแล้วก็รถของเอราวันเอง
เมื่อเอราวันไม่สามารถดำเนินการส่งได้เพราะว่าทางโรงพยาบาลปลายทางไม่ยืนยัน
ก็ได้ปรึกษากันแล้วว่าโอเคนั้นเอารถกู้ภัยก็มีคันเดียวคือแท็กซี่

ผลตรวจจากโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะคะ แจ้งมาบอกว่าชายเร่ร่อนคนนี้มีผลเป็นบวก
ก็เลยทำให้ต้องกักตัวเองนะคะ
เขาต้องกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันเพื่อดูอาการนะคะแท็กซี่รายนี้
คือไปช่วยชายเร่ร่อนที่นอนอ่อนแรงอยู่นำส่งโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษา
แล้วพอเขาตรวจชายเล่ร่อนคนนี้ผลเป็นบวกแท็กซี่ซึ่งไปสัมผัสก็ต้องกักตัว สิบสี่ วัน
เพื่อที่จะรอดูอาการนะคะ